ไม่เอาแล้วเรื่องเงินเรื่องทองแล้วงง
เอางี้ดีกว่าไปขอผู้ชายมาเป็นผัวดีกว่า
อย่างนั้นเลยเหรอคะคุณแม่เอาอะไรไปขอเขาคะ
เอาเงินเอารถไปเลยเอาบ้านที่ดินเอาไปเลย

ออนไลน์ของจีนได้มีการแชร์คลิปวิดีโอสาวของแฟนนุ่ม
แต่งงานกลางลานกว้างกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อง
บอกว่าที่ถนนเฉิงจู โดย ฝ่ายหญิงเนี่ยนะสวมชุด มันก็ไปตอนกลางคืนมั้ง ส่วนชุด แต่งงานนะนี่หันไป ดูสิไม่มืด ใช ที่เมือง จีน ไม่มืดอย่างเงี้ย เออ กลางคืนกลางคืนผู้หญิงคุกเข่าขอ ผู้ชาย่ เออเหรอ

โดยการขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยจ้า

นางก็ไปคุกเข่าไปที่หน้าผู้ชายทันที
แล้วพูดว่าช่างซื้อโลกมอเตอร์ไซค์แบบที่คุณชอบที่สุด

มื่อกี้หนูนึกว่าภาษาจีนฟังไปไม่ใช่ ช่างเขียงชื่อคุงลงนายสนุกบ้างด้วย
โฉนดบ้านด้วย ละช้างเปงภรรยาเถิด
แล้วเขารับไหมคะมันบอกอย่างนี้ผู้ชายก็ตกใจ
คนอยู่แถวนั้นก็ตกใจเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย
ก็เลยยืนดูค่อยดูทีละคนสองคนกลายเป็นมะมุ่งดูกันหมดเลย
และนางนี้เขาก็สวยด้วยนะจะบอกว่าคนก็ตะลึง
เรียกเขานางเฉยเลยอันนี้อาหมวยเนี่ยมันก็สวยด้วยนะ
ผู้ชายก็มีกล้างผู้ชายก็หล่อ แล้วก็ทุกคนก็ตะลึง
แล้วผู้ชายรัก จะบอกเลยนะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
จะบอกว่าผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเป็นลูกนักธุรกิจชื่อดังแล้วก็มีเงินด้วย
ตัวเธอเนี่ยเรียนจบจากต่างประเทศมา แล้วก็คบกับผู้ชายคนนี้ไม่กี่วัน
ชอบกันแป๊บแต่ไม่เคยรู้สึกว่ารักมากรักมากไม่เคยเหรอ?
พี่มองสายตาหนูสองคนก็แล้วกัน
คุณแม่เดี๋ยวเขาหลงผู้ชายอยู่ผู้ชายหล่อไงผู้ชายหน้าตาดี
เดี๋ยว อ้าว ประมาณนั้น ไม่รู้มันเป็นอมวยไปถามมัน
เสร็จแล้วผู้ชายก็บอก ผู้ชายบอก บอกว่า ตกลงไหมคะ
ทั้งหนี้ก็คือโอนเป็นชื่อผู้ชายเลย
เออมอไซค์ก็เป็นชื่อคุณ
โฉนดก็มีชื่อคุณอยู่ในนี้

มีดอกไม้ด้วย มีดอกไม้ด้วยนางเอาดอกไม้ คนคนแถวนั้นก็ตก
คนแถวนั้นปรบมือกันสุดฤทธิสุดเดช
นางบอกว่าอะไรรู้ป่ะการขอแต่งงานไม่ใช่สิทธิ์ของฝ่ายชาย
เพียงอย่างเดียวนะจ๊ะคนอื่นก็อาจจะแบบว่า
รอให้ฝ่ายชายมาขอเชอะฉันไม่หรอก
ฉันเนี่ยนะเธอต้องมีการเปลี่ยนประเพณีกัน
เออเดิมน่ารำคาญดีเหมือนกัน
อ้าวก็เหมือนคนอินเดียไงผู้หญิงก็ต้องไปขอผู้ชาย
งั้นหนูก็ต้อง ไปขอผู้ชายเงี้ยเหรอพี่ แต่ นั้นส่วนมากเป็นผู้ชายจัด ไม่ต้องไม่ต้อง โอ้ยเธอสวยขนาดนี้ไม่ต้องหรอกโอ้แต่ไม่ได้นะเพราะบางทีไอ้นั่นมันไปแล้วเลยเนาะ